เรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชน
ในวันนี้ก็คือการแก้ไข
รัฐธรรมนูลนะครับและการพิจารณา
ร่างรัฐธรรมนูญ รวมกันทั้งหกญัตติ ที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลได้เสนอต่อท่านประธานไว้แล้ว
แต่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานในเบื้องต้นนะครับว่า
ประเด็นการพิจารณาของผมเนี่ย อาจจะแตกต่างกับญัตติที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลได้เสนอต่อท่านไว้แล้วนะครับ
ถ้าท่านจะถามผมว่าเราได้ร่วมลงชื่อ กับพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือเปล่าในญัตติ
ผมก็กราบเรียนว่าลงครับลงแต่มันเป็นมารยาททางการเมืองนะครับ
ที่ผมอยู่ฝ่ายค้านด้วยกันผมก็ต้องลงให้นะฮะ
แต่วันนี้ผมก็ขออนุญาตใช้เอกสิทธิ์ของผมในในฐานะ นะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งไม่ได้เห็นด้วยกับยติของภาคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
มากราบเรียน ต่อท่านประธานนะครับและพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบครับ
ท่านประธานครับ ท่านอย่าเพิ่งด่วนสรุปเลยนะครับ
ว่าผมจะอภิปรายนอกประเด็นเสียก่อนนะฮะ
ผมจะอภิปรายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเท่านั้นตามเอกสิทธิ์ของผม
และเวลาที่ได้รับการจัดสรรมานะครับ
ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านประธานก่อนนะครับ
ว่า ประเด็นแรกที่ขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานนะฮะ
ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนก็คือ
ท่านประธานนะครับคงทราบดี ว่าก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น
ได้ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
แล้วฉีกรัฐธรรมนูญนะปีห้าศูนย์ทิ้ง
ต่อมาก็ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะครับ

ก็ในเมื่อรัฐมนูลมันดีอยู่แล้ว

แต่ทำไมต้องฉีกนะครับเรามาร่างใหม่
คำตอบที่เห็นเห็นกันอยู่ก็เพราะ
ต้องการสืบทอดอำนาจไงครับ
พลเอกประยุทธ์ได้ใช้อำนาจหัวหน้า
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
และคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาขึ้นมานะครับ
การแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีความรู้ความสามารถ

แล้วก็เคยเป็นกตรทำงานร่วมกับผมมา
ผมก็เห็นว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้นะครับ
เหมาะสมนะที่จะร่างรัฐธรรมนูลได้นะครับ

แต่พอเสร็จแล้วคุณประยุทธ์ไม่พอใจนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าร่างนั้นมันเป็นยังไงหรอกครับ
แต่คุณประยุทธ์น่ะไม่พอใจ

แล้วตั้งคณะกรรมการร่างรัฐมนูลชุดที่สองขึ้นมาอีก
จนดรบวรศักดิ์นะครับนะต้องบ่นนะฮะบ่น
ผมไม่รู้ว่าด่าแม่ด้วยหรือเปล่านะครับ
แล้วบอกว่าที่ไม่เอา

นะครับย้ำอีกทีนะครับ
ที่ไม่เอาเพราะเขาอยากอยู่ยาว

ที่สังคมไทยรับรู้รับทราบอยู่
เพราะฉะนั้นร่างรัฐธรรมนูญนะฉ
รัฐมนูลฉบับปัจจุบันที่มีผู้ร่างใหม่เนี่ยนะครับ
ก็คือต้องร่างเพื่อเอาใจคุณประยุทธ์
นะครับนะอยากอยู่ยาว

จะลบสถิติการดำรงตำแหน่งนายกรรมตรี
ของท่านจอมพลปพิบูลสงครามหรือเปล่าครับ

โดยไม่แก้ไขรำนูนนะครับ
มันก็จะอยู่ยาวนะครับ
อย่างที่ดรบวรศักดิ์ว่าล่ะครับ

ลงทุนลงแรงใช้งบมาซึ่งเป็นภาษีของประชาชน
ในการร่างรัฐมนูลนะครับ
ฉบับแรกที่ดรบวรศักดิ์เป็นประธานไปเท่าใดนะครับ
ทุกคนคงทราบดีนะฮะ
ไม่พอใจก็ลดทิ้งก็ละทิ้งมาดื้อๆนะครับ
ถ้าผู้บริหารผู้มีอำนาจนะครับ

มันถึงต้องกู้เงินนะฮะมาโปะงบดุลนะครับ
ประจำปีอยู่ทุกปีนะครับ
จนกระทั่งประเทศชาติเนี่ยเป็นหนี้สินไม่รู้มหาศาลแค่ไหนเพียงไรนะครับ
เมื่อตั้งคณะกรรมการร่างรัฐมนูลชุดที่สอง

ก็ไปตั้งเท่าสารพัดพิษมาเป็นประธานนะครับ
อันนี้มันเสียดสีนะครับ

ถึงยังไงก็ไม่ควรใช้คำอย่างนี้ครับ

ระดับท่านเนี่ยควรจะรู้ว่าควรจะพูดคำอย่างนี้หรือไม่

ก็แสบจริงฮะท่าน

ถึงไม่เอ่ยชื่อก็ไม่ควรก็พอจะรู้ครับ

เอาว่าตั้งคนเหมาะสมหรือไม่สมยังไงก็

ผมยังคิดไม่ออกเท่าเจ้าเล่ได้ไหมฮะ ท่านท่านคิดว่าเหมาะสมนะครับ ท่าน
ประธานครับ ครับ ผมขอประท้วง ท่านประธานครับ ผมนายศิระเจนจาคะสมาชิกรัฐสภานะครับ เชิญครับเชิญนะครับเชิญครับผม
พรรคประชารัฐนะครับ ขอประท้วงผู้อภิปรายข้อ สี่สิบห้า ครับ
นำเอกสารขึ้นมาอภิปรายไม่ได้ครับ
และพูดจาพร่ำเพรื่อแล้วก็ ไม่สุภาพด้วยครับ ผมผมท้วงแล้วครับ ผมท้วงให้แล้วครับไม่ ครับผมพิจารณาครับ

ครับเป็นท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ผมคิดว่าท่านไม่พอใจอะไรก็ใช้คำที่เหมาะสม
สำหรับพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ

ครับผมเรียนย้ำไว้คำที่ใช้เมื่อสักครู่นี้
ตั้งบุคคลผู้นี้นะครับ
ผม ไม่อยาก เอ่ย นามนะครับ ท่านท่านประธานครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ประท้วงผู้อภิปรายครับผมนายศิระเจนจาคะ สมาชิกรัฐสภาครับ
ขอประท้วงผู้อภิปรายนำเอกสารขึ้นมาอ่าน
ครับผิดข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ

ศิระครับผมดูแล้วครับไม่ถึงขนาดอ่านนะครับ
ก็เห็นอยู่ครับถ้า สมมติไม่มี ความสามารถที่ จะพูด เห็นเห็นครับ เห็น คร
และต้องอ่านนะครับก็ไม่ต้องอภิปรายครับ
ครับแต่ไม่ถึงขนาดอ่านตามเอกสารดูเอกสารแต่ว่าไม่ถึงขนาดอ่าน
ผมเห็นว่าอ่านทุกทุกคำเลยนะครับซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว

ต้องระวัง ขอเตือนไว้นะครับ ขอเตือนที่ผมให้อภิปราย
ผมถือว่าเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็เป็นการย้อนเห็นว่าที่มา
รัฐธรรมนูญมาอย่างไร แต่ผมก็ถ้าเราใช้ถ้อยคำไปกล่าวหาคนนอก
โดยคนนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงเนี่ยมันก็ไม่ควรครับ
ท่านเสรีกรุณาระวังครับ อันนี้ผมเข้าใจอยู่แล้วครับท่านประธาน
นะเพราะผมตั้งแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมานะครับ
อภิปรายในสภามาก็ไม่เคยถูกคนนอกทักท้วงติติงแต่ประการใดเลยนะครับ
มีแต่เพียงแต่คนในเท่านั้นเองครับนะฮะ ครับท่านประธานครับ
ผู้ร่างเนี่ยประธานที่ร่างเนี่ยครับทำไมต้องยอมให้คุณประยุทธ์
นะจูงจมูกสั่งนู่นสั่งนี่นะครับ นะถ้าไม่ใช่เอาภาษีของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
นะไปอุดปากไว้นะฮะ สรุปแล้ว รัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ร่างมาเนี่ยใช้บังคับมา จนถึงทุกวันนี้นะครับ
ก็มาจากความคิด และนโยบายที่คุณประยุทธ์มอบให้ ไปทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นจะดีจะชั่วยังไง คุณประยุทธ์ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ดีก็ต้องรับผิดชอบ ไม่ดีก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
เพราะเป็นผู้มอบนโยบายไว้ให้กับผู้ร่าง ไปดำเนินการนะครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับ พูดจาเสียดสีบุคคลภายนอกนะครับและซ้ำซากนะครับ
บ่อยครั้งนะครับท่านโปรดวินิจฉัยด้วยครับ
ท่านมีสิทธิ์ที่จะ อธิบายชี้แจงได้นะครับ
ถ้าเห็นว่าข้อเท็จจริงใดที่คลาดเคลื่อนมีสิทธิ์อธิบายได้ครับ
แต่ว่าผมดูอยู่ครับถ้าถ้อยคำใดที่ไม่เหมาะสมผมจะเตือนนะครับครับ
ท่านครับนิดนึงครับ คือถ้าพูดอย่าง ครับ
บุคคลที่ไม่อยู่เนี่ยถือว่าเป็นลูกผู้ชายหรือไม่นะครับ
ซึ่งทำไมไม่พูดต่อหน้าและทำไมท่านประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะครับ
ท่านมีสิทธิ์อะไรนะครับที่จะมาพูดกับบุคคลที่ไม่อยู่
ถามว่ามันมันสุภาพบุรุษหรือไม่นะครับแมนแมนหรือไม่นะครับ
พูดกับคนที่อยู่ในห้องประชุมสิครับ

ไม่เป็นประท้วงนะครับไม่เป็นประท้วงครับเชิญต่อครับ

นภาพรเพชรจินดาค่ะ ขอประท้วงผู้ที่ประท้วงเมื่อสักครู่นะคะ
ขอให้ถอนคำพูดค่ะเรื่องว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า

ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องถอนครับเชิญเชิญต่อนะ
ครับระหว่างการจัดทางร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็มีการโฆษณาว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
เป็นรัฐบุญปราบโกงเป็นรัฐมนุนที่ดีที่สุดนะครับ
เมื่อเป็นรัฐมนูลแล้วนะครับประเทศชาตินะฮะ
จะมาปราศจากคอรัปชันอะไรต่างๆทำนองนั้นก็โฆษณากันไปนะครับว่า
เป็นรัฐมนูลปราบโกงนะครับ
แต่ก็ปรากฏว่าระหว่างจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็มีการทุจริตกันอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์
จี ที สองร้อย นาฬิกาหรู
การขุดลอกคลองขององค์การทหารผ่านศึกนะครับ
การจัดตั้งบริษัทของหลานชายคุณประยุทธ์นะครับ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะหาผู้กระทำความผิด
มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ

พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไป พาดพิงบุคคลภายนอก
แม้จะไม่เอ่ยชื่อแต่ระบุ ว่าเป็นใครพยายามหลีกเลี่ยงครับ
ถ้ามันเป็นคดีอะไรเนี่ยเราดำเนินการไปตามกฎหมายครับผม
อันนี้ผมหลีกเลี่ยงนะครับท่าน
ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่มีการทุจริตกันระหว่างการร่าง
ว่าไปอีกกระบวนหนึ่งครับนะครับตอนนี้เราเรื่องของรัฐธรรมนูญนะท่านครับ
ผมให้ท่านพูดยาว ครับผมถือว่ามันเป็นที่มานะที่อนุญาต เนี่ยเพราะว่าเข้าสู่ทั้งนั้นนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อนุญาตให้
ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไม่เอาเรื่องที่ไม่จริงมาพูดในที่ประชุมแห่งนี้
นะครับผมขอประท้วงผู้อภิปรายให้ถอนคำพูด
ผมได้เตือนแล้วครับผมได้เตือนแล้วครับ

ครับ ครับรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ ปี
กำหนดส่งร่างให้ประชาชนศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจลงประชามตินะครับ
นะโดยกำหนดให้ส่งร่างรัฐธรรมนูญไปให้ประชาชนรวมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่มีอยู่จาก สิบสี่ ล้านครัวเรือนนะฮะ
แต่ก็ปรากฏว่าในข้อเท็จจริงนะปรากฏว่า ไม่มีการส่งนะร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ไปให้แก่ใครเลยนะครับแม้กระทั่งตัวผมคนในแวดวงใกล้ชิดนะครับ
ใครต่างหรือผมเชื่อเลยกระทั่งสมาชิกเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสภาเราเนี่ยนะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้รับร่างไปพิจารณาก่อนที่ลงประชามตินะครับ
แล้วก็มีการใช้รถทหารนะครับไปขนชาวบ้านลงมติ
โดยอ้างสารภาพเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
แต่พี่น้องประชาชนที่เห็นต่างกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
และออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ กับถูกจับกุมดำเนินคดีไปเกือบสองร้อยคนนะครับ
เมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เสร็จสิ้น
ก่อนที่คสชจะออกคำสั่งให้
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีซึ่งพ้นจากตำแหน่งและได้รับตำแหน่งภายภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน และแสดงทรัพย์สินต่อปปชนะครับ
ผู้ได้รับการยกเว้นก็มีพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์
ดรวิษณุดรสมคิดและนายดอนนะครับ

ทราบว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ เลวร้ายที่สุด ตั้งแต่เคยมีมานะครับ อันนี้ไม่ใช่ความเห็นของผมนะฮะผมอ่านแล้วก็สรุปมากราบเรียนท่านประธาน